อีกหนึ่งเรื่องเดือดไม่แพ้กันเลยตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับแฮชแท็กนานาไอซ์โดนทำร้ายคือเป็นเรื่องระหว่างคุณไอซ์รัชนกนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนาะ
กับผู้อำกับดังคุณต้อมยุทธเลิศคือคุณไอซ์มาโพสต์เฟซบุ๊คบอกว่า
เธอถูกคุณต้อมยุทธเลิศตบหน้าถึงสองครั้งและกระโดดถีบที่ท้องเมื่อคืนนี้
เรื่องนี้ร้อนแรงมากเพราะว่ามีการพูดคุยกันไปหลากหลายประเด็นนะคะ
เอาต้นเรื่องก่อนเพราะตอนนี้เรื่องเป็นคดีความไปแล้วล่ะ
เรื่องของเรื่องคือคุณไอซ์รัชนกหนึ่งในกลุ่มพลังคลับเฮาส์
แล้วก็แม่ค้าออนไลน์ที่โด่งดังจากการแสดงเป็นบทบาท
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีในสภาโจ๊ก
โพสต์ร่ายยาวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
สรุปให้ฟังแบบย่อก็คือว่า

คุณต้อมยุทธเลิศเรียกเธอขึ้นไปคุยชั้นบนของเรือ
คือมันเป็นงานที่จัดที่เรือนะคะแถวท่าเรือย่านคลองศาล
คือจริงสองคนนี้ต้องบอกว่าคุณไอซ์กับคุณต้อมเคยมีปัญหากันมาก่อน
ประเด็นเรื่องที่คุณต้อมเคยออกมาพูดเรื่องว่า
คนที่แบบดูแลเรื่องเงินเรื่องสวัสดิการในการช่วยเหลือม็อบ

แล้วมีการเรียกขึ้นไปข้างบนเหมือนจะไปเคลียร์ขอโทษกัน
คุณไนท์บอกใจเธอจริงก็ตั้งใจจะขึ้นไปขอโทษเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าพอขึ้นไปถึงโอ้โหบรรยากาศเหมือนคุยกับมาเฟียเลย

คุณต้อมก็ตอบกลับทันทีเลยก็ใช่ไงก็เล่นกับมาเฟียอยู่ไง
อันนี้ก็ไม่รู้เป็นการแซวกลับหรือยังไงนะคะ
แล้วเธอบอกว่าเธอนั่งแล้วคุณต้อมอยู่ตรงหัวเรือ
แล้วเธอเล่าว่าตลอดการคุยเนี่ยมีการใช้คำหยาบคายเรียกแทนสรรพนาม
ก็คือใช้ขออนุญาตนะคะมึงกับกู

คุณต้อมเดินมาตบหน้าเธอสองครั้ง

ก็ด่าทอกลับกันไปกันมาชุนละมุนอีกพักใหญ่
แล้วตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีกันแค่สองคน

มีเพื่อนคุณต้อมอยู่หลายคน
เธอบอกว่าจังหวะชุนละมุนพอมันผ่านไปทุกคนลงมาข้างล่าง
เธอก็เข้าไปทวงถามคำขอโทษที่คุณต้อมมาตบหน้าเธอ
กลายเป็นว่าถูกคุณต้อมกระโดดถีบท้องอีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็กล่าวหาว่าเธอเนี่ยตั้งใจไปสร้างสถานการณ์ดิสเครดิตพวกเขา
คุณไนท์ก็เลยโพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะบอกว่า
ถ้าสภาพจิตใจไอซ์พร้อมกว่านี้จะมาเล่าเรื่องราวโดยละเอียด
พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มีภาพและเสียงและแจ้งความไปแล้วเรียบร้อย
ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการแชร์ข้อมูลนะคะว่างานต้นเรื่อง
เป็นงานที่จัดขึ้นที่เรือแถวย่านคลองศาลเนี่ย
เป็นงานจัดงานของรายการส่องทวิตยามเช้า
มีคุณปิ๊งถิตภาเป็นผู้ดำเนินรายการคือ
ทวิตยามเช้าเนี่ยเป็นรายการใน Clubhouse หลายคนก็จะติดตามฟังกันอยู่แล้ว
มีเซลปคนดังมาร่วมงานนี้เยอะค่ะมีคุณด้วงดวงฤทธิบุญนาคสถาปนิกชื่อดัง
คุณสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบอกกรลายจุดบุคคลในแวดวงการเมืองแล้วก็วงการบันเทิง
ซึ่งก็คือเนี่ยค่ะคุณต้อมยุทธเลิศแล้วก็ดาราสาวคุณหมิวสิรินพัฒน์นะคะ
ก็เลย รีบทวิตรีทวิตข้อความของไอซ์นะคะแล้วก็โพสต์ขอโทษในฐานะ
ผู้จัดงานเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ซึ่งช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณปิ๊งบอกว่าโมเด
ที่ดำเนินรายการทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษกลับบ้านไปแล้ว
คุณปิ๊งที่เป็นหนึ่งในผู้จัดงานยุ่งอยู่กับการส่งแขก
ก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มีคนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ
ขึ้นเรือมาภายหลังด้วยไม่รู้ว่าจะเพราะเมาหรืออะไรยังไง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายทุกกรณี
แล้วก็เนี่ยค่ะยืนยันให้คุณไอซ์ไปแจ้งความและยินดีเป็นพยานให้คุณไอซ์
ส่วนคุณต้อมยุทธเลิศค่ะฟังฝั่งคุณต้อมบ้าง
หลังจากที่โอ้โหคนถล่มเยอะมากว่าแบบโอ้โหเป็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณต้อมปิดช่องช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะคะ
ไอจีกลายเป็นส่วนตัวไปแล้วแต่ล่าสุดให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์
ตอบสั้นผิดก็ว่าไปตามผิดครับ
ตอนนี้รอชี้แจงที่โรงพักก่อนเดี๋ยวจะมาชี้แจงในโซเชียลอีกทีนึง
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อหนึ่งเหมือนกันบอกทำนองว่า
หนึ่งไม่ใช่เรื่องการทำร้ายร่างกายแต่เป็นเรื่องของคนเมาทะเลาะกัน
แต่คุณไอซ์เนี่ยไม่ได้รับเชิญแล้วขึ้นมาบนเรือได้ยังไง
มาหาเรื่องกันหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต
แล้วก็บอกว่าถ้าผมตบหน้าเข้าไปสองทีจริงอะ
หน้าเขาต้องบวมแล้วไหมอันนี้ก็เป็นคำพูดจากทางฝั่งของคุณต้อมนะคะ
เรื่องนี้ค่ะผู้อำกับการสอนอปากคลองศาลให้ข้อมูลบอกว่า
ตำรวจเตรียมที่จะนัดทั้งคุณไอซ์รัชนกมาสอบปากคำอีกครั้ง
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันเวลานะคะส่วนคุณต้อมยุทธเลิศเนี่ย
ตำรวจจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาฐานทำร้ายร่างกายก่อน
และตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะถ้าออกหมายเรียกสองครั้งเจ้าตัวไม่มา
ก็จะออกเป็นหมายจับแล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะพิจารณาเรื่องราวให้เป็นธรรมที่สุด
ค่ะ เรื่องร้อนจริงๆนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะ
คงต้องให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ